ก่อนหน้านี้นะคะมีคลิปตำรวจนครพนมปราบผีมาแล้ว
เป็นผีที่เข้ามาสิงในร่างผู้หญิงอันนี้เป็นความเชื่อของเขานะ
แล้วก็สงบลงด้วยนะคะหลังจากที่มีการสวดมนต์
เอามือแตะกระหม่อมทีนี้ไปดูผลงานการปราบผีของตำรวจที่อุบลหน่อย
มีเหมือนกันนะคะที่โรงพักตานสุม
ตำรวจนายนี้ทำพิธีเป่ากระหม่อมสยบผู้ชายคนหนึ่ง
ที่เขาคลุ้มคลั่งปีนเสาวัดด้วยและบอกว่าเป็นลูกศิษย์ของเกจิ
ชื่อดังของกำลังขึ้นเลยตัวสั่นร้องเสียงดังเนี่ยนะคะ

จากท่าทางของเขาแบบนี้เขาศักดิ์อะไรมาถ้าเป็นอาจารย์
อินซีศักดิ์อะไรเป็นลักษณะของการบินได้สักอย่างนี่แหละนะคะ
แต่เขาบอกว่าเนี่ยของเขาขึ้นเขาเป็นลูกศิษย์เกจิอาจารย์ชื่อดังเนี่ยนะคะ
และตำรวจก็เป่ากระหม่อมเป็นช่วงของการเป่ากระหม่อม

แล้วบอกว่าตัวเองเป็นสิทธิ์ของเกจิท่านนี้เหมือนกัน
เป็นรุ่นพี่และคุณเป็นรุ่นน้อง

เดี๋ยวจะพาไปหาเกจิอาจารย์นี้อีกครั้ง

ว่าอย่างนั้นนะคะแล้วเขาก็เชื่อจริงนะคะ
นี่เป็นภาพขณะที่ตำรวจเข้าไปสงบสติอารมณ์ผู้ชายคนหนึ่ง

ตำรวจนายนี้ทำลักษณะทีท่าเหมือนท่องบทสวดมนต์นะคะ

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดอุบลราชธานี
เดินทางไปพบกับตำรวจปราบผี
ท่านนี้คือร้อยตำรวจเอกภูวเดชส่องแสง
รองสารวัตรปราบปรามสพตานสุมจังหวัดอุบลราชธานี

เช้าเมื่อวานนี้เองนะคะได้รับแจ้งเหตุจากชาวบ้าน
หมู่บ้านสำโรงบอกว่าผู้ชายคนนี้เดินทางกลับมาเยี่ยมครอบครัวของพันรยา

ขอให้เจ้าหน้าที่ไปช่วยนำตัวแล้วเอาไปรักษาให้หน่อย
ตัวเองก็เลยเดินทางไปที่บ้านหลังนี้ที่เขาแจ้งเหตุเข้ามานะคะ
ไปพบผู้ชายคนนี้อายุน่าจะประมาณสี่สิบปี
ตอนที่ไปถึงเนี่ยคลุ้มคลั่งเลยนะ
มีการปีนเสาวัดในหมู่บ้านมาแล้วด้วย
แล้วก็ประกาศไม่ให้ใครเข้ามาใกล้
เพราะเป็นลูกศิษย์ของเกจิอาจารย์ดังรูปหนึ่ง
สิ่งที่เห็นตอนนี้เกี่ยวกับเขาเขาบอกว่าของขึ้น
ตำรวจก็เลยบอกไปว่าตัวเองก็เป็นสิทธิ์พระเกจิอาจารย์รูปนี้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นแล้วเป็นสิทธิ์รุ่นพี่
ดังนั้นต้องเชื่อฟังสิทธิ์รุ่นพี่ด้วย

ผู้ชายคนนี้พอได้ยินแบบนี้อาการสงบลงค่ะ
หลังจากนั้นตำรวจออกอุบายว่าเดี๋ยวจะพาไปหาครูบาอาจารย์นะ
เดี๋ยวพาไปแก้ไขคุณสัยของมันขึ้นมันไม่ดีนะ
เขาเชื่อแล้วก็ยอมไปด้วย
แต่ก่อนที่จะไปวัดนี่นะคะตำรวจพาไปโรงพยาบาลก่อนนะคะ
แต่พอไปถึงโรงพยาบาลผู้ชายคนนี้เห็นว่าเป็นโรงพยาบาลไง
โวยวายขึ้นมาอีกไม่ยอมให้แพทย์ตรวจนะคะ
ขณะนั้นเองร้อยตำรวจเอกภูวเดช
บอกว่าทีแรกก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันแหละ
ท่องนโมไปสามจบแล้วก็เป่ากระหม่อมให้ไม่ได้มีบท
ที่มีความสำคัญหรือว่าอะไรนะคะก็ท่องนโมเฉยนี่แหละคิดออกตอนนั้นนะคะ
เห็นว่าผู้ชายคนนี้สงบลงยอมให้แพทย์ตรวจ
ก่อนที่จะส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลจิตเวชพระศรีมหาโพธิ์ในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ตำรวจท่านนี้บอกอีกว่าขณะที่เข้าระงับเหตุไม่ได้คิดอะไรมาก
เพียงทำอย่างไรที่จะให้บริการกับประชาชนและประชาชนจะพึงพอใจ
ไม่นึกว่าการท่องนโมสามจบและการเป่ากระหม่อมของผู้ป่วย
จะช่วยให้อาการสงบลงได้จริงนะคะ
ฟังเสียงร้อยตำรวจเอกภูวเดชค่ะ
จากนั้นก็เลยคลุ้มคลั่งขึ้นก็เลย บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด ก็เลย ในขณะที่คลุ้มคลั่งก็เลยเข้าไปหา ก็เลย ท่องนะโมสามจบครับ

ทางจิตมาก่อนด้วยนะคะแล้วก่อนที่จะตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจให้เข้ามาช่วยเหลือเนี่ย
ผู้ชายคนนี้ลักษณะคลุ้มคลั่งแบบนี้สามวันสามคืน
ทำให้ครอบครัวไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะคะ
เข้าวันที่สี่แล้วก็เลยจะต้องตัดสินใจโทรให้ตำรวจมาช่วย
แล้วตำรวจก็ช่วยได้ด้วย ช่วยได้จริงๆนโมสามจบแล้วเป่ากระหม่อมไปหนึ่งทีนะคะ